คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือกันบ้าง
เพราะว่าจากการที่มีการเตรียมการแล้วก็เฝ้าระวังมาแบบนี้
หลายหน่วยงานหลายพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในภาคใต้
เขาก็ระดมกำลังกันเตรียมที่จะช่วยเหลือเต็มที่
ไปดูกันนะคะว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้
อิทธิพลพายุปลาบึกนี้ค่ะเริ่มแรกเลยคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ
ออกมาตรการผ่อนผันจ่ายค่าไฟฟ้าช่วยเหลือผู้ประสบภัย
พายุโซนร้อนปลาบึกจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ

ขณะเดียวกันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าจะไม่งดจ่ายกระแสไฟฟ้า
ยกเว้นแต่ว่าพื้นที่นั้นจะมีความเสี่ยงในเรื่องความปลอดภัย
ก็คือจะอำนวยความสะดวกให้ใช้ไฟฟ้ากันเต็มที่
ถ้าสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่ใช้ได้นะคะ
ซึ่งผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยเนี่ย
ไม่ต้องห่วงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเลื่อนวันครบ
กำหนดชำระเงินออกไปจนกว่าเหตุการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติให้ด้วย
ส่วนผู้ใช้ไฟรายใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า
ยกเว้นไม่เรียกเก็บค่าดอกเบี้ยให้นะคะ
และถ้าหากเข้าสู่เหตุการณ์ปกติแล้ว
ผู้ใช้ไฟฟ้าคนไหนจะยื่นเรื่องขอผ่อนผัน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะพิจารณาผ่อนผันให้เป็นรายๆไปตามสมควรค่ะ
ต่อกันที่ระบบสื่อสารสำนักงานกศธชนะคะ
ให้ผู้ใช้บริการมือถือในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ระหว่างวันที่สี่ถึงหกมกราคมนี้เลยนะคะ

ก็พิจารณายกเว้นค่าบริการอินเทอร์เน็ต
ในช่วงที่ลูกค้าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์พายุปลาบึก

จะเร่งฟื้นฟูสำรวจระบบสื่อสาร
และโทรคมนาคมในพื้นที่ประสบภัย
เพื่อจะได้เข้าซ่อมแซมชุมสายให้ด้วยนะคะ
ด้านคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปภได้ออกมาตรการเร่งด่วนด้านประกันภัยค่ะ
ร่วมมือกับสำนักงานคอปภภาคแปด
กำหนดมาตรการป้องกันเยียวยาฟื้นฟู
พร้อมส่งหนังสือถึงสมาคมประกันชีวิตวินาศภัยไทย
บูรณาการความช่วยเหลือประชาชนด้านประกันภัยอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
สภากาชาติไทยเองก็เร่งลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภค
พร้อมช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้ด้วยค่ะ